เรื่องของปัญหาเสื้อผ้าสีดำที่อาจจะยังไม่เพียงพอ
รวมทั้งผู้ประกอบการบางคนก็มีขายราคาสูงเกินจริงนะครับ
ล่าสุดมีการประชุมร่วมกันกับรัฐบาลนะครับ

ให้ผู้ประกอบการเพิ่มกำลังการผลิต

โดยคาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ภายในไม่เกิน๑สัปดาห์
ติดตามจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลย
โรงงานผลิตเสื้อเร่งผลิตเสื้อสีดำให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
หลังจากเกิดปัญหาเสื้อผ้าสีดำขาดตลาดในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
หลังจากรัฐบาลขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้เร่งผลิตและจัดจำหน่ายมากขึ้น
เพื่อแก้ปัญหาให้ทันภายในสัปดาห์นี้
ต้องเพิ่มกำลังการผลิตผ้าสีดำตั้งแต่ทอผ้าดิบส่งไปที่โรงงานย้อมผ้า
นำผ้ามาตัดเย็บเป็นเสื้อปักลายหรือพิมพ์สีบนผ้า
รวมถึงเพิ่มชั่วโมงการทำงานโอทีของพนักงาน
เพื่อผลิตส่งให้ลูกค้าตามคำสั่งซื้อที่เข้ามามากในช่วงนี้
โดยกำลังการผลิตอยู่ที่ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตัวต่อเดือน
ผู้ประกอบการเผยว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เสื้อผ้าสีดำขาดตลาดในช่วงนี้
มาจากความต้องการใส่เสื้อสีดำของประชาชนและหน่วยงานต่าง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทุกวันนี้มีคำสั่งซื้อเสื้อคอปกสำเร็จรูปสีดำ
จากลูกค้าทั้งหน่วยงานรัฐและภาคเอกชน
เข้ามาแทนคำสั่งซื้อเสื้อผ้าสีอื่นเกือบทั้งหมด
รวมทั้งขอเปลี่ยนสีเสื้อที่ยังไม่ผลิตให้เป็นสีดำ
และเปลี่ยนลายปักเย็บบนเสื้อให้เป็นสีขาว

แม้จะต้องเปลี่ยนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตโดยกระทันหัน
หลังจากที่ทราบข่าวปั๊บเนี่ยมีการปรับตัวองค์กรมีการปรับตัวอย่าง
องค์กรบางองค์กรเนี่ยเสื้อเขาเป็นสีสว่างสีฉูด

หรือบางองค์กรที่สีตุ่นอาจจะขอเป็นสีดำ
เพื่อไว้อะไรกับสมเด็จในหลวงครับผม
ก็พยายามเร่งการผลิตนะครับ เพราะว่า แต่ละองค์กร
ก็ต้องการเปลี่ยนจากเสื้อที่เป็นสีขององค์กร

ผู้ประกอบการคาดว่าจะสามารถผลิตเสื้อสีดำ
รองรับความต้องการของประชาชนได้ทันภายในหนึ่งสัปดาห์
เพื่อแก้ไขปัญหาเสื้อสีดำขาดตลาดได้ตามเวลาที่รัฐบาลคาดการไว้
เนื่องจากในกลุ่มผู้ประกอบการด้วยกันเอง
มีการช่วยเหลือโดยการกระจายผ้าสำหรับตัดเย็บ
ให้แก่ผู้ประกอบการที่ขาดแคลนวัตถุดิบ
อีกหนึ่งวิธีที่ผู้ประกอบการนำมาเสริมในช่วงที่ผ้าสีดำยังคงขาดตลาด
คือการนำผ้าที่จะใช้ตัดเย็บเป็นเสื้อมาทำเป็นริบบิ้นสีดำแจกจ่ายแทนค่ะ
โดยผ้าที่จะใช้ตัดเย็บเป็นเสื้อสีดำหนึ่งชิ้นนั้นอาจทำเป็นริบบิ้นได้มากถึง สิบถึงสิบห้า ชิ้นค่ะ
การนำผ้าที่ใช้ตัดเย็บเสื้อมาทำเป็นริปปิ้นสีดำแจกจ่าย
ยังสามารถช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในกรณีที่บางองค์กรหรือหน่วยงานมีเครื่องแบบสีอื่น
และไม่สามารถสั่งซื้อเสื้อสีดำได้ทัน
รวมถึงช่วยผู้ที่ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อเสื้อตัวใหม่ได้